ส่วนเรื่องนี้ค่ะที่จังหวัดเลยมีสาวท้องหกเดือน
เธอไปกู้นอกระบบมากู้เงินมามาลงทุนจะทำลูกชิ้นปิ้งขาย
แต่ปรากฏว่าขายไปขายมาเอ้ามันไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่
ขายไม่ดีเลยนะคะเธอก็เลยไม่มีเงินส่งทั้งต้นทั้งดอกให้
ทีนี้ทางด้านของเจ้าหนี้โมโหค่ะไม่ส่งเงิน
ก็บุกมาทวงเงินตามด่าถึงในตลาดแล้วมีการปลากระมังใส่ด้วยค่ะ

เนี่ยนะคะลูกหนี้เป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้ค่ะ
อันนี้เป็นคลิปสั้นไม่ถึงสิบวิเท่านั้นเองเป็นช่วงที่เจ้าหนี้บุกมาทวงเงินแล้วปากระมังใส่
ทีมข่าวก็พูดคุยกับนางฝนนามสมมุติอายุ ยี่สิบสาม ปีลูกหนี้ เธอเล่าว่าเธอตั้งครรภ์ลูกคนที่สองแล้ว
อายุคันหกเดือนนะคะแล้วเธอไปกู้เงินนอกระบบมาจากเจ้าหนี้ผู้หญิงรายหนึ่ง
มาลงทุนขายลูกชิ้นปิ้ง กู้เงินมาทั้งหมด สี่หมื่น บาทค่ะ ดอกเบี้ยคิดยังไงคิดร้อยละยี่สิบ ต้องจ่ายวันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อวัน ตอนนี้จ่ายไปแล้วจำนวน สองหมื่น บาท จนมาถึงเดือนนี้คือเธอขายของไม่ดี
เลยไม่ได้จ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยด้วย
หนี้เลยบุกมาทวงเงินถึงที่แต่เธอก็ไม่มีจะให้ค่ะ
จึงถูกเจ้าหนี้ด่าทอจนเสียหายต่อหน้าคนอื่น
เธอก็เลยตัดสินใจเนี่ยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป
หนี้เห็นว่าถ่ายยิ่งไม่พอใจหนักถามว่าถ่ายทำไม
จากนั้นก็เอากระมังเนี่ยปลาใส่เธออย่างแรงโดนที่หน้าอก
โชคดีที่ไม่โดนตรงท้องของเธอนะคะ
จากนั้นมีการฉุดกระชากเธอจนบาดเจ็บแล้วมีชาวบ้านมาห้าม

ทีนี้ลูกหนี้รายนี้ก็บอกว่าเธอไม่ได้คิดจะโกง
แต่ช่วงนี้คือขายของไม่ดีจริงค่ะ
ไม่ได้หนีไปไหนแต่เจ้าหนี้ไม่ยอมฟัง
มีการด่าทอทำร้ายร่างกายก็มองว่ากระทำเกินกว่าเหตุ
ก็เลยไปแจ้งความไว้แล้วที่โรงพักในข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะ
อันนี้ก็เป็นคือเขาเรียกอะไรเป็นสารจากฝ่ายเดียว
ยังไงถ้าทางฝ่ายที่ถูกถ่ายคลิปหรือฝ่ายเจ้าหนี้อยากชี้แจงไหม
อยากพูดคุยอยากชี้แจงก็สามารถที่จะติดต่อมาทางไทยรัฐได้เหมือนกันนะคะ
แต่มันเป็นวังวนจริงนะการไปกู้ยืมเงินนอกระบบ
มันก็จะวนกลับมาอยู่แบบนี้เพราะว่าไอ้ที่จ่ายไปมันคือดอกเบี้ยล้วนเลย